ส่วนเหตุการณ์นี้ครับต้องชื่นชมชาวบ้านชาวสวนแล้วก็คุณตำรวจตามหารถของคุณตาจู่ๆหายไปอะ ชมพู่คุณผู้ชมครับคุณตาเขาขับกระบะมาก็จอดรถแล้วลงไปตัดกิ่งโกศลจะเอาไปปักชำที่สวนทุเรียนหันมาอีก ทีเฮ้ยกระบะหายไปไหนอะ กลัวคนขโมยสิเมื่อกี้ก็ มีข่าวขโมยรถใช่ไหม่ นี่เดี๋ยวเกอ้าวอืม อ้าวแล้วหายไปได้ยังไงอะ ค่ะ ใชิดว่าโจรมาขโมยกระบะทำยังไงก็รีบแจ้งตำรวจครับมาตรวจสอบนู่นกระบะเนี่ยไปหยุดอยู่ที่
วนปาล์มแล้วหน้าทิ่มจุมปุ๊กไปกับต้นปาล์ม นั่นน่ะสิคุณตาก็งงเอามาตามหาคำตอบกันหน่อยว่ารถกระบะ แล้วมีใครขับไปอะคะ
ไปอยู่ที่สวนปามได้ยังไงตอนแรกจอดอยู่ริมทางนะครับ
ตำรวจสพเขาสมิงในพื้นที่จังหวัดตราดรับแจ้งว่ามีรถถูกขโมยก็ไปตรวจสอบ
ริมถนนสายแสนตุ้งบ่อไร่ครับหลังจากรับแจ้งก็ไปไล่เช็คข้อมูลครับ
สุดท้ายไปเจอแล้วนี่นี่กระบะคันนี้ หน้ามาตำต้นต้นปลามอยู่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ประมาณห้าโมงครึ่งช่วงเย็นเมื่อวานเจอแล้ว
นี่คือกระบะที่หายไปของคุณตาชินกรอายุเจ็ดสิบสองเครื่องยังติดสตาร์ทรถอยู่เลย
เห็นไหมแล้วไฟกระพริบกระพริบกระพริบอยู่แบบนี้ พอไปตรวจเช็คเอ๊ะ
เกียร์รถเนี่ยมันเป็นเกียร์ออโต้ไปคาอยู่ที่เกียร์ D นะฮะก็ คือเกียร์ drive เนี่ยนะฮะ อุ๊ยอา
แล้วจุดนี้ห่างจากจุดที่คุณตาเขาจอดรถเพื่อลงไปตัดกิ่งไม้สามสิบเมตรเอง
ไม่ใกล้ไม่ไกล ถามว่าคุณตามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ้าตัวก็เล่า ค่ะ
เล่าไปก็มีเสียงเขินๆนิดๆผมจอดรถกระบะเพื่อลงไปตัดกิ่งโกศลริมทางจะเอาไปปักชำในสวนทุเรียน
ค่ะ ผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าผมดับเครื่องหรือเปล่าแต่ที่มั่นใจเลยคือไม่ได้ดึงเบรกมืออันนี้แน่
ก็กะว่าแป๊บเดียวแค่ไปตัดกิ่งโกศลน่ะเนี่ยกิ่งเนี้ยแบบเนี้ย หันมาอีกทีกระบะผมหายอะ
อ้าว ก็เลยคิดว่ามีคนขโมย สุดท้ายนู้น ชาวสวนไปเจอว่ารถของผมมันไหล โอ้โห ก็เข้าเกียร์ดีไว้ไง
รถมันเลยไหลไงฮะแล้วเมื่อกี้เห็นไหมถนนมันเปียกด้วยอะ
เหมือนฝนจะตกด้วยมันก็เลยยิ่งลื่นไหลไปตำอยู่ที่ต้นปามนู่นครับ
อ้าวฟังคุณตาเล่าเพิ่มเติมครับ
แต่ไม่ได้ใส่เบรกมือแล้วมั้งมันถึงได้ไหลได้
แล้วพอเราลงไปตัดแล้วเราเห็นรถเราไหล เราไม่เห็นรถหันหันหลังให้ไง
ผมหันหลังให้ผมข้ามถนนมาตัดกิ่งโกศล แล้วพอหันไปอีกทีหายไปแล้วเหรอ?
นี่ทิ้งหายไปแล้ว แล้วเราทำไงต่อหลังจากนั้น
ผมก็หารถโบกข้างทางพอดีเจอเจอตชดเขาจะไปเขาฉลาดอะ
ผมก็เลยบอกว่าช่วยดูให้ที ช่วยผมหน่อยให้แจ้งความที

มีประกันอยู่ ได้กิ่งโกศลอยู่นี่ โอ้เนี่ยอยู่หลังรถนี่นะ เราได้กิ่งโกศลไหมครับ ได้มากี่กิ่งครับเนี่ย
นี่ครับพาไปดูกิ่งโกศลที่ตัด มาแหมคือ ได้กิ่งไม้เนี่ยเยอะ ค่ะ เออ

ที่มันไหลไปแล้วไปชนกับต้นปามในสวนของชาวบ้านเขาเนี่ย

เช็คให้ดีนะดับเครื่องหรือยัง
เกียร์รถไว้ที่เกียร์ไหนเพื่อความปลอดภัยนะครับ